ผู้หญิงคนหนึ่งเอาออกมาเตือนภัยเลยบอกว่าโหน่ากลัวมาก

เพราะว่าเธอเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะบุกเข้ามาหน้าห้องครับ
พยายามจะงัดห้องของเธอขณะที่เธออยู่ในห้อง
แง้มหน้าต่างอยู่ตกใจมากครับ
ท้ายที่สุดเธอโทรเรียกเพื่อนที่อยู่หอใกล้นะ

นี่คุณผู้ชมแล้วเธอก็มาดูกล้องวงจรปิด
โอ้โหกระจ่างชัดทั้งหมดเลยว่าผู้ชายคนนี้
บุกมาที่หอพักแห่งนี้นะครับ
นี่ฮะวงจรปิดของหอพักแห่งนี้ในอำเภอเมืองลำปางนะครับ
บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่ผู้ชายคนหนึ่งคุณ
เดินไปเดินมาด้อมมองเข้ามาในหอพักนะฮะ
ท่าทางไม่ชอบมาพากลนะครับ
แล้วท้ายที่สุดคุณเหมือนหยิบมีดมา
แล้วจะมางัดห้องผู้เสียหาย
ครับซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับ
คือผู้หญิงคนนี้ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ว่าเหตุการณ์มันเกิดตีสามห้าสิบเอ็ดนาที
ของคืนวันอังคารที่ สิบสอง กรกฎาคม
เธอเพิ่งจะกลับเข้าหอพักเองเพราะว่าเพิ่งทำงานเสร็จนะครับ
และทีนี้พออยู่ในห้องได้สักแป๊บหนึ่ง
ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอยู่ตรงประตูนะฮะ
เธอก็เลยเปิดหน้าต่างแง้มดูนะครับ
ปรากฏว่านี่ผู้ชายคนนี้นะฮะ
พยายามจะงัดห้องของเธอ
เธอบอกว่าเธอเสียสติมากกลัวมากจนดึงสติเอาไว้ได้
ก็เลยโทรหาน้องที่อยู่อีกหอหนึ่งให้มาช่วยเหลือนะครับ
และเธอก็มาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
คุณดูสิปรากฏว่าเห็นผู้ชายคนนี้มีมีดด้วย
คือตอนที่เธอแอบดูอยู่ในห้องนะก็กลัวอยู่แล้วนะ

แต่พอมาดูวงจรปิดโอ้โห มีมีดแบบนี้อันตรายมากนะฮะ
ทีมข่าวของเราตอนพูดคุยกับเธอนะเธอร้องไห้ใหญ่เลย
เธอร้องไห้เธอยังบอกว่าหวาดภาวะเป็นคุณคุณกลัวไหมล่ะ
มาก เออเป็นผู้หญิงอยู่ห้องคนเดียวเนี่ยนะครับแล้วเธอก็
มาชี้สถานที่ให้ดูนะว่าผู้ชายคนนั้นน่าจะจอดรถอยู่ตรงนี้
แล้วก็น่าจะเดินขึ้นไปทางไหนอย่างไรนะครับ
ทีนี้ครับตำรวจสพเมืองลำปางเข้าตรวจสอบหอพักตรงนี้นะฮะ

สักถามสาวผู้เสียหายเจ้าของห้องเกิดเหตุอายุ ยี่สิบห้า ปี
เธอก็ให้การแล้วครับว่าเธอขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
บริเวณตู้น้ำหยอดเหรียญหน้าห้องพัก
แล้วก็ผู้ก่อเหตุนะขี่รถมาจอดตรงนี้นะฮะ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุเดินถือมีดยาว๑ฟุต
มาตรงทางเข้าหอพักนี่ตามกล้องวงจรปิดเลย
ท่าทางดูลุกลี้ลุกลนหันซ้ายหันขวานะฮะ

จากนั้นเอามีดออกมาพยายามงัดนะฮะ
ด้วยความกลัวเธอก็เลยเรียกเพื่อนเข้ามาช่วย
แล้วพอเพื่อนมาถึงนะเพื่อนก็มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเหมือนกัน
ผู้ชายผู้ก่อเหตุเนี่ยเห็นคนเยอะนี่

ผู้ชายคนนั้นก็เดินหนีออกไปจากหอพักเลย
นี่เพื่อนของเธอผู้หญิงทั้งนั้นคุณ
นี่ส่วนภาพที่ถ่ายไว้จากกล้องวงจรปิด

บอกว่าเป็นบุคคลอันตรายนะ ต้องระวังกันหน่อย ครับ
เพราะตรงนี้หอพักหญิงเยอะนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมเหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคม

ช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะฮะสิบสี่กรกฎาคม

จนกระทั่งช่วงค่ำนี่ฮะ

จับกลุ่มนายสุภเวศหรือว่าอ๋องอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะ

เขาเป็นเด็กวัดแห่งหนึ่งในเขตอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนี่แหละครับ
จับได้ที่แถวบริเวณถนนวังขวาในตัวเมืองลำปางครับ
ก็ยึดรถจักรยานยนต์นะที่เขาขี่มา
แล้วก็แน่นอนอะไรที่เป็นหลักฐานชัดเจนก็คือ
เสื้อผ้าที่สวมใส่ในคืนก่อเหตุนะครับ
นายอ๋องเนี่ยให้การวกไปวนมานี่ก็คุยกับผู้สิทธิ์ข่าวเหมือนกันนะฮะ
บอกว่าตัวเขาเองอาศัยอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองนี่แหละครับ
ส่วนทำไมถึงต้องบุกไปงัดห้องผู้หญิงคนนั้น
คือนายอ๋องเขายอมรับอย่างหนึ่งก็คือ
เขาก่อเหตุไปบุกหอพักจริงแต่ ไม่ได้ตั้งใจจะไปหาผู้หญิงคนนั้น
พอไปหน้าห้องเห็นผู้หญิงคนนั้นเปิดหน้าต่างแง้มดู

นี่ไม่ใช่คู่อริที่เขาตามหา
เขาบอกไม่ใช่คู่อริที่เขาตามหา
จริงเขาเอาอาวุธมีดมามางัดห้องนี้
คิดว่าห้องนี้เป็นห้องของคู่อริ

ตำรวจตรวจสอบประวัติอาชญากร

คุณเคยถูกดำเนินคดีรักทรัพย์มาแล้วสามครั้ง
บุกรุกเคหสถานในยามวิการก่อน

ส่งตัวดำเนินคดีแต่ทีนี้ก็ต้องสอบปากคำต่อ
ว่าจะมีจุดประสงค์ในการไปลักทรัพย์เขาหรือเปล่า
แต่นี่ก็ประวัติ เคยมีประวัติไงลักทรัพย์สามครั้งเลยนะคะ เออนะครับ

คู่อริเป็นแฟนนุ่มของผู้หญิงคนหนึ่งพักอยู่หอแถวนี้

เดี๋ยวตำรวจต้องสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ต้องขอบคุณตำรวจด้วยนะ
ที่รวบตัวคนก่อเหตุได้ไวขนาดนี้นะคะ